ส่วนกรณีสาวเชียร์เบียร์คงอารมณ์หยอกแล้วครับก็ไปจับพุงของลูกค้า
ลูกค้าเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้จับพุงแล้ว ไม่รู้อารมณ์ไหนเหมือนกัน
เขาบอกว่านี่มันจับของลับเขาตบไปหนึ่งพัวแล้วตามไปถีบอีกครับตกเก้าอี้เลย
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่สาวเชียร์เบียร์อายุ ยี่สิบ ปีครับ เอื้อมมือลงไปต่ำระดับเอวนะ
แล้วจับอะไรสักอย่างคุณผู้ชมจากนั้นลูกค้าผู้ชายก็ตบหน้าเธอเต็มแรงหน้าหงายเลย
ผู้หญิงคนนี้หนีออกมานั่งเก้าอี้ที่ออกห่างออกมา ลูกค้าก็ตามมาถีบตกเก้าอี้อีกทีหนึ่งครับ
สาวเชียร์เบียร์เล่าบอกว่าขณะเดินไปเชียร์เบียร์นะครับไปเจอกับลูกค้าคู่กรณีซึ่งก็คุ้นตากันคุ้นหน้ากัน
บอกว่าจะช่วยซื้อเบียร์สามขวดนะจากนั้นก็พูดคุยหยอกล้อกัน
เธอยอมรับว่าต่างคนก็ต่างเมาแหละและมีการแตะเนื้อต้องตัวกัน
แต่ปรากฏว่าถูกผู้ชายคู่กรณีตบหน้าอย่างแรงจนปากแตกเลยครับ
แล้วก็ด่าสาดเสียเทเสียหาว่าเธอไปจับของลับของเขา
ซึ่งไม่เป็นความจริงเธอบอกว่าแค่บีบพุงไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
กลายเป็นว่าเขาโมโหแล้วขู่ด้วยว่าเป็นคนใหญ่คนโตถ้าไม่แน่จริงเนี่ยนะครับ

มึงกูได้จับกูได้จับของเขาจริงมันบอกว่ามึงไม่ได้จับค่ะ
กูนั่งมองอยู่ว่ามึงไปจับพุงเขา

เขาตบเราแล้วเนี่ยแล้วทำไมเขายังมาขี่รถอีกเหรอ

ถ้ามึงจะไปแจ้งความมึงก็ไปแจ้งนะ
ถ้าคิดว่าเอากูลง
เชียร์เบียบอกเจ็บทั้งเจ็บทั้งอายนะครับ
แต่ข่มใจไว้ดีแล้วครับที่ตัดสินใจแบบนั้น

ตำรวจบอกไปหาหลักฐานมาซิว่าคู่กรณีเป็นใคร
เธอบอกแม้จะคุ้นเคยเคยเห็นหน้ากัน
แต่ก็ไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวเบอร์โทรหายไม่มีหรอก
แม่ของเธอก็เลยโพสต์ลงเฟซบุ๊กขอความเป็นธรรม
เพราะมาทราบว่าคู่กรณีเป็นอดีตนายทหาร
เกษียณอายุราชการตอนนี้อายุหกสิบสามปี
ต่อมาตำรวจเจ้าของคดีโทรมาเลยครับ
โทรมาโอ๊ยหนูเข้าใจผิดนะเนี่ยน้องเข้าใจผิด
ตำรวจไม่ได้ให้ไปหาหลักฐานเองแล้วขอให้มาให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวจะพาไปชี้จุดเกิดเหตุไปเก็บหลักฐาน
ล่าสุดพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกโอ้นี่เรื่องถึงท่านเลยเหรอ

ตำรวจจะเอาผิดผู้ก่อเหตุอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็ขอหมายเรียกผู้ก่อเหตุรวมสามคนที่อยู่ในคลิป
เบื้องต้นประสานจะเข้าพบพนักงานสอบสวนวันพรุ่งนี้
ส่วนกรณีที่ผู้ก่อเหตุนะครับเป็นพี่ชายของอดีตนักการเมือง
แล้วก็กลุ่มคนที่มาด้วยเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นตำรวจระดับรองผู้
ผู้กำกับในภาคหกเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็ตาม
ไม่มีละเว้นนะครับก็ขอให้ผู้เสียหายสบายใจได้
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าพรุ่งนี้ครับ